ดูที่จังหวัดระยองกันบ้างนะคะมีหนุ่มวัยสามสิบสองปีเนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์สวนกับรถกระบะคันหนึ่งแล้วก็เกิดเอกใจนะคะ
คิดว่าน่าจะเป็นแฟนใหม่ของอดีตภรรยาก่อเหตุกระหน่ำยิงไปเลยสามนัดค่ะ
แล้วคนขับก็บาดเจ็บสาหัสหลังจากที่ตัวเองก่อเหตุแล้วเนี่ย
ยังได้โทรศัพท์ไปคุยกับภรรยาและปรากฏว่าพบว่าแฟนใหม่ภรรยาก็อยู่ที่บ้านนะคะ
จึงรู้ว่าตัวเองยิงผิดตัวแล้วก็เข้ามอบตัวกับตำรวจ
ไปติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้ทั้งหมดนะคะ จากรายงานกันเลยค่ะ
ตำรวจสพปลวกแดงควบคุมตัวนายสุรพลชุ่มวมลอายุ สามสิบสอง ปี
ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังก่อเหตุประกบยิงนายสาคร
ขันคงลิงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี หนุ่มโรงงานชาวร้อยเอ็ดเพราะเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นแฟนใหม่ของอดีตภรรยาที่เลิกรากันไปเมื่อสามเดือนก่อน
คดีดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้ภายในซอยมาบยางพร ยี่สิบสาม
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุคนถูกยิง
ภายในรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบรอนเงิน บนที่นั่งฝั่งคนขับพบนายสาคร
หนุ่มโรงงานถูกยิงเข้าที่คอเหนือหัวไหล่ขวา
ต้นแขนขวาและชายโครงขวากระสุนฝังในรวมสามนัด
อาการสาหัสกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพื่อพาเอาหัวกระสุนออกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบกระจกประตู
ฝั่งที่นั่งคนขับถูกยิงสามนัดและพบพยานหลักฐานเป็นกระสุนปืน
จำนวนสองนัดสลักยึดลูกโม่ลูกโม่ปืนไทยประดิษฐ์ตกอยู่บนพื้น
ใต้รถกระบะแต่อาวุธปืนลูกโม่ไทยประดิษฐ์หายไป
ต่อมาตำรวจควบคุมตัวนายสุรพลคนก่อเหตุพร้อมรถจักรยานยนต์
หลังขี่ไปมอบตัวกับตำรวจที่ป้อมบริเวณ
สะพานสี่ใกล้กับจุดเกิดเหตุยอมรับว่ายิงผิดตัว
ก่อนเกิดเหตุนายสุรพลขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในซอยจุดเกิดเหตุ
สวนทางกับรถกระบะของผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นยี่ห้อและมีลักษณะเดียวกับรถของแฟนใหม่อดีตภรรยา

บอกให้ลดกระจกลงเพื่อพูดคุยกัน
แต่อีกฝ่ายไม่ยอมด้วยความโมโหจึงชักปืนยิงสามนัด

แต่อดีตภรรยากลับตอบว่าแฟนใหม่ของตนเองยังอยู่ที่บ้าน
พอรู้ว่ายิงผิดตัวจึงเข้ามอบตัวกับตำรวจ
ให้เขาจอดเขาก็ยังไหลๆอยู่
เขาก้มไปจับอะไรเขาบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไร
สักอย่างเนี่ยผมก็เลยคว้าปืนออกมา แล้วก็จอดที่กระจกผมให้จอดให้จอดให้จอดเขาก็ยังไม่
จอด ผมก็เลยยิงไปเลยครับ ยิงไปกี่นัดครับ
สรุปแล้วคือเราเข้าใจผิด ใช่ครับ แต่คนที่เราจะยิงอีกคนนึง

ตำรวจคุมตัวนายสุรพลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ภายในซอยมาบยางพรและบริเวณสะพานข้ามคลองปากซอยสุพรรณ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ที่ผู้ต้องหานำอาวุธปืนไปโยนทิ้งน้ำ

ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
รับว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อน
วันเกิดเหตุกำลังขับรถกระบะไปตลาดมาบยางพร
จู่มีรถจักรยานยนต์มาประกบข้าง
ก่อนจะด่าทอและสั่งให้ลดกระจกลง
แล้วใช้อาวุธปืนยิงใส่ตนเองทันที
ถ้างั้นผมถ่ายรูปนะผมเลยพูดแบบนี้ ผมกำลังหยิบหยิบโทรศัพท์ เหมือน ไม่รู้เหมือนเป็นความรู้สึกว่า เขาที่เขาคือเขาจะยิงอะคือผมคือผมก็เลยเอียง เอียงตัวไปแบบนี้นะนัดเป็นนัดแรกเลยที่มันโดนตรงนี้ ครับตรง

ยินดีที่จะช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้บาดเจ็บ
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนสพปลวกแดง
แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุฐานความผิดพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร